พาคุณผู้ชมมาที่ หน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ
ตอนนี้กาดของ คณะราษฎรนะครับได้มีการเลื่อนขยับรถเมล์ ของทหารนะครับที่อยู่บริเวณหน้ากรมทหารราบที่
เอ็ด นะครับ จะเป็นการขยับนะฮะเข็นรถ สามคันนะครับ
ออกจากหน้าบริเวณกรมทหารราบที่สิบเอ็ด โดยใช้การประคับมือและการเข็นรถไป ของกลุ่มการนะครับ
ตอนนี้กลุ่มการเริ่มพยายามที่จะมีการขยับ แนวกันของทางเจ้าหน้าที่ออกไปนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือภาพของกลุ่มกาดที่พยายามที่จะ มีการดันรถเมล์สามคันออกจากพื้นที่
คุณผู้ชมจะเห็นว่ารถเมล์ สามคันนี้ออกไปหมดแล้วนะครับ
อีกหนึ่งจุดนะครับที่หน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ
ตอนนี้ กลุ่มกาดก็มีการ พยายามที่จะเข้าไปเคลียร์รั้วลวดหนามนะครับ

มีทางเจ้าหน้าที่พยายามถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วย
ภาพ ล่าสุดขณะนี้นะครับ

ส่วนด้านในนะครับก็ยังคงมีการตรึงกำลังของทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนอยู่ด้านใน
โดยทาง กาดก็พยายาม
โดยตอนนี้ทางตำรวจก็มีการประกาศผ่านโทรโข่งด้วยนะครับ
จะมีการประกาศยุติการชุมนุมนะครับ ประกาศให้

และจะมีการเปิดกลับไปซะ
นะครับ นะครับตามตามที่มี ผู้ชุมนุมนะครับ ได้มาร่วมชุมนุมสาธารณะนะครับบริเวณหน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดแขวงอนุ
สาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพ

กฎหมายนะครับปรากฏว่าเป็นการชุมนุมสาธารณะ
ได้แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับ
เริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามมาตรา

ในรัศมี หนึ่งร้อยห้า
จากเขตพระราชฐานตามมาตราเจ็ดวรรคแรก สามการชุมนุม
ดังนั้น เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองความสะดวกของประชาชน
แห่งพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ

การชุมนุมในเวลา สิบแปดนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
สามครับ ครับผม แค่นี้ใช่ไหมคะ

นะครับ มาชุมนุมที่เนี่ยพี่ก็ไม่ให้สถานที่อยู่ดีอะ
ใหญ่รับทราบค่ะ แต่จะปฏิบัติหรือเปล่าไม่รู้ต้องถามเพราะว่า

ตอนนี้ก็จะเห็นว่าทางกาดพยายามที่จะมีการ
เคลียร์พื้นที่หน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ
มีการเก็บรั้วรวดหนามนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่มีการเสริมกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามา
บริเวณด้านหน้าของทางกรมทหารราบที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นการเคลียร์พื้นที่ของทางกลุ่มกาดนะครับโดยการเก็บรั้วลวดหนามรั้วหีบเพลงนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้สังเกตเห็นว่ารถน้ำมีการขยับเข้ามาแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้รถน้ำที่อยู่ด้านในมีการขยับเข้ามาบริเวณประตูทางเข้าของกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ
จะเห็นรถน้ำสองคันจอดอยู่
ตอนนี้รถน้ำมีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ
ผู้ชมว่าจะเห็นรถน้ำตอนนี้จอดอยู่ด้านหลังประตูของกรมทหารราบที่สิบเอ็ด
และมีการพยายามที่จะขยับเข้าใกล้ประตูขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แต่หลังประตูสีดำนี้มีรถตักดินนะครับ
ของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจอด ไว้อยู่
กาดบอกว่ามีการผสมแก๊สลงไปในรถน้ำแล้วนะครับ
แล้วก็พยายามให้มวลชนขยับออกมา
ตอนนี้มีการขยับรถน้ำแล้วนะครับ

เข้ามาประชิดบริเวณรั้วเลยนะครับ รถน้ำ จีโน่สองคันนะครับ
มีการสตาร์ทเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วแล้วข้างในมีรถบรรทุกน้ำ
พร้อมที่จะเติมน้ำใส่ถังด้วยนะครับ
เนี่ยระยะเนี้ยพอดีเลยระยะเนี้ยพอดีเลย เนี่ยระยะ
เดียวพอดีเลยไอ้เหี้ยรอบที่แล้วแม่งไอ้สัตว์มันประชิดไปมึงยิงไม่โดน
ตอนนี้ทางกาดก็ยังมีการรื้อ รั้วลวดหนามอยู่นะครับ
โดยมีการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนทั้งโล่ทุกอย่างเนี่ยพร้อมเลยนะครับ
น่าจะประมาณหนึ่งกองร้อยที่อยู่บริเวณตรงนี้
ส่วนทางกาดก็ยังคงมีการเก็บ

นี่เป็นบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับซึ่งจุดตอนแรกตรงนี้เนี่ยนะครับ
มีรถเมทหารสามคันจอดอยู่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการ
ทางกาดได้มีการเคลื่อนรถเมล์สามคันนี้ออกไปแล้ว
ตอนนี้ด้านในมีการเคลื่อนรถ ตักดินออกไปนะครับ
แล้วก็จะมาแทนที่ ด้วยรถน้ำซึ่งจะติดกับประตูห่างจากกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ถึงยี่สิบเมตรเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้รถน้ำกำลังจะขยับเข้ามาแล้ว
แต่ทางกาดก็ยังคงนะครับมีการเคลียร์รั้วลวดหนามอยู่
ตอนนี้รถน้ำนะครับขยับเข้ามาใกล้ประตูแล้วนะครับ
ตอนนี้กาดพยายามที่จะตั้งแนวแล้วนะครับ
เพราะว่ารถน้ำเข้ามาใกล้แล้วนะครับ

รถน้ำขยับเข้ามาแล้วนะครับ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นดำๆอยู่นี่คือป้ายของกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับได้มีการนำผ้าสีดำมาคลุมปิดป้ายเอาไว้ แล้วก็มีรั้วลวดหนามแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนอยู่นะครับตอนนี้รถน้ำ ชิดกับประตูกรมทหารราบที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศล่า
สุดขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับรถน้ำตอนนี้ ประชิดบริเวณประตูทางเข้าของกรมทหารราบที่สิบเอ็ดแล้ว
สองคันด้วยกันนะครับ ส่วนกาดก็ยังคงมีการกันพื้นที่
แล้วก็เก็บรั้วลวดหนามนะครับ และเดี๋ยวจะมีการตั้งแถว

ตอนนี้กาดมีการนำรั้วเหล็กนะครับมาวางเอาไว้ทางหน้าประตูทางเข้า
กรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ เพื่อป้องกันมวลชน
รวมไปถึงตอนนี้รถน้ำคุณผู้ชม มาประชิดรั้วกรมทหารราบที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
รถน้ำสีฟ้านี้ตอนนี้มาจอดอยู่บริเวณด้านประตูทางเข้าแล้ว
ถอยนะฮะ
โดยมีกลุ่มกาดเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ก็ มีการตั้งรั้วเหล็กนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนมีทั้งโล่มีทั้งหมวกนะครับ
ยืนอยู่ประมาณหนึ่งกองร้อยด้วยกัน แต่สถานการณ์ยังไม่ตึงเครียดอะไรมากนะครับ
ก็เป็นการเคลียร์พื้นที่ของกาดแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้นำรถน้ำมาจอด
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้นะครับที่
ประตูกรมทหารราบที่สิบเอ็ด

มีมวลชนมีสื่อมวลชน อยู่บริเวณตรงข้าม
กรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ ด้านหน้านะครับนะครับ ตอนนี้จะมี

แต่ถ้ามึงฉีกมาเดี๋ยวเจอน้ำตา ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ยี่ห้าล้าน
ออนุญาตนะครับน้องที่กำลัง ดำเนินการด้านหน้านะครับ ที่ใช้อาวุธปืนตัดลวดนะครับขอให้หยุดกระทำนะครับเนื่องจาก เป็น เรื่องผิดกฎหมายนะครับขอความร่วมมือนะครับห้ามห้ามทำนะครับ
มวยอะไรอะ

ทำให้เสียทรัพย์นะครับ

มือนะครับ อย่าตัด
ติดที่ฝาด้านล่าง

ไปนะครับทำให้เสียทรัพย์นะครับขอความร่วมมือนะครับเราบุกรุกนะครับและปราศจากอาวุธนะครับ เจ้าที่ตำรวจนะครับไม่ได้ดำเนินการใดๆนะครับแค่ตั้งแนวรอนะครับ มีแค่อุปกรณ์เท่าที่เห็นนะครับมีแค่ สิ่งกีดขวางเท่าที่เห็นที่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านอย่า กระทำผิดกฎหมายอย่าฝ่าฝืนนะครับขอขอบคุณนะครับ กูทำอะไรเคยถูกนะ
การประกาศจากเจ้าหน้าที่นะครับว่าอยากให้
มวลชนหยุดทำลายข้าวของของเจ้าหน้าที่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับ
แล้วก็พยายามห้ามผ่านแนวรั้วนะครับโดยมีการ
การส่งเสียงโทรโข่งผ่านรถขยายเสียง
ครับประกาศมายังมวลชน มายังกลุ่มกาดนะครับ
ขณะเดียวกันกลุ่มกาก็ยังคงตั้งอยู่บนพื้นที่นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีการบินโดรนหนึ่งตั
อยู่บนท้องฟ้านะครับ เป็นโดรนที่บินอยู่
ในกรมทหารราบที่สิบเอ็ด น่าจะเป็นโดรน
ของทางเจ้าหน้าที่ที่บินดูสถานการณ์ในวันนี้นะครับ
ตอนนี้ทางการ์ดได้ออกมา
จากนอกแนวของเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่หลีกเลี่ยงความรุนแรงนะครับ
อะไรตอบโต้กับผู้
เดี๋ยวคนไม่เกี่ยวข้องเลย

พิจารณานะครับว่า ส่วนที่ท่าน
การประตูกรมทหารที่สิบเอ็ดเป็นภาพสดขนาดนี้นะครับ

รถไปดิ

การประตูกรมทหารที่สิบเอ็ดเป็นภาพสดขนาดนี้นะครับ
นี่เป็นสถานการณ์

สามสิบนาที สำหรับน้องเจ้าหน้าที่การนะครับที่นำมานะครับขอให้ช่วยกันดูด้วยนะครับขอให้ปฏิบัติตามที่ตำรวจจะพูดนะครับ ขอให้ดูนะครับขอบคุณนะครับถ้าได้ยินเสียงช่วยชูชูมือนะครับเป็นแนวการครับชูมือครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นะคะ โอเคส่งมาให้นะคะ

นะครับเพื่อจะได้

มีคนคนแบกของที่ไม่หวังดี มวลชนเบานิดนึงนะครับใจเย็นนะครับ
ใจเย็นก่อนนะฮะ ขณะเดียวกันทางกาดก็ยังคงมี
การ พยายามที่จะเก็บรั้วลวดหนามอยู่อย่างตลอด
นะครับ แล้วก็มีการตั้งแนวของกาดแล้วนะครับ

การพยายามที่จะเก็บรั้วลวดหนามอยู่นะครับ

ไป ตั้งไว้หน้าเจ้าหน้าที่นะครับ
เพื่อไม่ให้ มวลชนเข้าไปด้านในแล้ว

การเก็บเอามาไว้ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ
การประตูกรมทหารที่สิบเอ็ดเป็นภาพสดขนาดนี้นะครับ

การประตูกรมทหารที่สิบเอ็ดเป็นภาพสดขนาดนี้นะครับ
การประตูกรมทหารที่สิบเอ็ดเป็นภาพสดขนาดนี้นะครับ

พยายามที่จะเก็บรั้วรวดน้ำอยู่อย่างตลอดนะครับแล้วก็มีการตั้งแนวของโอกาสแล้วนะครับ

ตำรวจช่วยกันดูนะครับ ใน

นะครับไม่มีอะไรนะครับเราอยากจะ

นี่ก็เป็นการตั้งแนวของกลุ่มกาดนะครับ
ก็มีชุดเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมวก เป็นแมสนะครับเพราะว่าข้างหลังนี้เป็นรถน้ำ
ตอนนี้มาจอดอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ
จะรายงานข้างบนหรือข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดอันนี้ก่อนนะครับเป็นที่สัญญาณนี้แล้วใช่ไหม โอเคโอเค ใช่ใช่ เขาจะรายงานข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวให้เขาซูมมา อ่าได้ได้ได้
กองไม่ยังอะ
ฟังพร้อมยัง พร้อมให้สัญญาณด้วย
นั่งอีกทีพี่แจ๊ค
อยู่นี่อยู่นี่